ต่อกันที่หนุ่มมาริโอเมาเลอร์กันบ้างค่ะ หลายคนบ่นเหลือเกินว่าโอ้ยอยากจะเห็นแสดงละครบ้าง
แต่ว่าหนุ่มโอ้บอกว่าเออขอพักงานละครก่อนเพราะว่ามีภาพยนตร์เนี่ยถึงสองเรื่องด้วยกันนะคะ
ขอทุ่มเวลาให้กับภาพยนตร์ก่อนแล้วกันค่ะเมื่อวานนี้เปิดตัวไปเรื่องนึงแล้วนะคะ
กับขุนแผนฟ้าฟื้นค่ะจะลงโรงฉายสิบตุลาคมนี้ค่ะ
ส่วนงานละครเจ้าตัวบอกเออก็มีบทใหม่มาเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะ
แต่ยังบอกอะไรมากไม่ได้ค่ะขออุบไว้ก่อนแล้วกัน
เลยขอเปลี่ยนเรื่องแล้วกันนะคะขอถามถึงหวานใจ
อย่างสาวจันจิบ้างอันนี้เป็นห่วงมาเหลือเกินนะคะ
หลังจากที่คุณพ่อของเธอเนี่ยเสียชีวิตไปเธอก็ไปปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังทีเดียว
หนุ่มโอ้ค่ะเขาบอกว่าก็ให้กำลังใจน้องอยู่ตลอดนะ
ส่วนที่เห็นจันจิได้ร่วมงานถ่ายแบบกับไปทาคนค่ะ
นายแบบพม่าที่กำลังฮอตตอนนี้
หนุ่มโอ้จะว่ายังไงมีห่วงบ้างไหมเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
แขกบานไกล
เขาน่ารักมากเลยครับคนน้องที่เป็นดาราพม่าคนนั้นน่ารักมากครับ
เป็นคนแบบ อัธยาศัยดีครับน่ารักมาก

ผมยังร่วมเลยครับผมก็มีครับผมก็เรื่องปกติครับ ใช่ไม่ ผมก็ถ่ายแบบกับผู้หญิง

รักไม่ได้หวือหวารักกันเรื่อยๆนะคะแต่ก็เป็น

นิดหน่อยนะคะ